ส่วนอันนี้พลิกไปพลิกมานะครับ
แต่ตำแหน่งใหญ่พักใหญ่นะครับน่าจะเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมครับดูโผล่คอลโมของไทยรัฐฉบับนี้
ที่จะควบรัฐมนตรีพาณิชย์ด้วย
ตอนแรกอยู่ไหนอยู่ที่พี่ท็อปว ราวุธ เอ้ยเออนั่นสิ
นี่กลับมาอยู่เพื่อไทยอีกแล้วนะครับพาณิชย์นะครับ

นายสมศักดิ์เทพสุธินก็จะจะได้เป็นรองนายกแต่
เขามีวงเล็บมาให้นะจะให้อ่านไหม
ไม่ค่อยจะแฮปปี้กับตำแหน่งนี้เท่าไหร่

ส่วนคุณปานปรีพระหิตธานุกร
คนนี้ก็จะเป็นรองนายกแล้วก็มีวงเล็บอีกเหมือนกัน
คนนี้เขาบอกว่าสายตรงจากคุณเศรษฐาเลย

เจ๊แจ๋นเนี่ยเดิมเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานคร
แล้วก็นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกทมหนึ่งเดียวของเพื่อไทยเนี่ย
มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ไปดูกระทรวงการคลังคุณผู้ชมครับตกลงไม่ได้เอาคนนอกมา
ไม่ได้เอาคนนอกมาเพราะว่าคุณเศรษฐาจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่ตรงนี้ตรงนี้ดูตรงนี้น่าสนใจ
มีรัฐมนตรีช่วยสองคน เอาใครอะเอาใครมาเป็นรัฐมนตรีช่วยอะ ครับ
นายกฤษดาจีระวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังของปัจจุบันนี้อ๋อ
จะไปเป็นรัฐมนตรีช่วย ใช่ครับ ข่าวว่าจะลาออกมาดำรงตำแหน่งนี้ครับ
แล้วก็นายไผ่ลิกนะครับจะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังเหมือนกันจากพลังประชารัฐ
จากพลังประชารัฐนะนะฮะนี่แหละครับกระทรวงพาณิชย์นะครับ
กระทรวงกระทรวงพาณิชย์พูดไปแล้วนะครับเอามาดูกระทรวงคมนาคมนะครับ
กระทรวงคมนาคมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่เคยนะครับนั่งตำแหน่งนี้ในสมัยรัฐบาลทักษิณ
จำได้ไหมย้อนกลับไปนะครับก็จะมีรัฐมนตรีช่วยสามคนใครบ้าง
นางมณพรเจริญศรีนายสุรพงศ์ปิยโชธจากภักดิ์เพื่อไทย
แล้วอีกท่านหนึ่งคือนางสุขสมรวยวันธนียกุลจากภูมิใจไทยครับ
ต่อไปเป็นกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็นะเอาหมอหมอมาดูกระทรวงหมอหมอมาดู
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วครับเป็นรัฐมนตรีว่าการ
นายสันติพร้อมพัฒน์พลังประชารัฐมาเป็นรัฐมนตรีช่วยนะฮะส่วน
ส่วนการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ได้รัฐมนตรีหน้าใหม่เลยนะ
นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศล

พ่อของเขาก็คือคุณวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล
เมื่อกี้ลงไปภูเก็ตด้วย ลงไปภูเก็ตด้วยไง
แล้วทำไมถึงได้ตำแหน่งนี้ล่ะโอ้โหก็ผลงานนะครับกลุ่มนี้เขากวาดสสโคราชเนี่ยมาได้สิบ
ถึงสิบหกเขตที่ เบิร์ตเคยบอกไง ค่ะ
ถ้าใครจะเป็นรัฐบาลต้องได้สอสอโคราชเยอะ
นี่เขาโอ้โหสิบสองจากสิบหกไม่ธรรมดานะครับ

คุณภูมิธรรมเวชยชัยควบเก้าอี้รองนายกด้วยใช่ไหม
แล้วก็มีคุณทรงศักดิ์ทองศรีจากภูมิใจไทยเป็นรัฐมนตรีช่วย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับ

คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักครับนั่งตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โอ้โหนี่เพื่อไทยไม่เอามหาดไทยเลยนะ โอ้
ไม่เอามหาดไทยไม่เอากลาโหมนะนะฮะนี่แหละครับแต่ก็คงคุยกันแล้วล่ะ
ส่วนรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยจะมีชื่อของโอ้โหดอม
แสดงว่ามหาดไทยนี่ภูมิใจไทยหมดเลยนะ ฮะ
ตกลงเป็นชื่อคุณชาดามานี่เหรอรัฐมนตรีช่วยเหรอ รัฐมนตรีช่วย
มทสองถ้าวางอย่างนี้มทสองแล้วมทสามอะมทสามคุณสุพลจุนใสรวมไทยสร้างชาติ
โอ้โหนี่ฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อะไรนะกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหมที่นัก ข่าวไป ถามอะ ว่าเอ๊ะคุณชาดาจะไปเออ ใช่คุณ ชาดาใช่ไหม

เป็นรัฐมนตรีช่วยครับ เออเป็นรัฐมนตรีช่วยไม่ใช่ว่าการแล้ว อ๋อ อ้อเหรอ
วัตกรรมนะครับก็จะเป็นนายบุญลือประเสริฐโสภา
ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการส่วนพักพลังประชารัฐครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณครับเป็นรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะครับ เขาบอกว่าต่อรองจนได้ตำแหน่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างที่อยากได้แล้วมีรัฐมนตรีช่วยสองคนนะ
กระทรวงเกษตรนะนายวิสุทธิ์ชัยนรุนจากพรรคเพื่อไทย
แล้วก็นายอนุชานาคาสายจากรวมไทยสร้างชาติ
ขณะที่พักรวมไทยสร้างชาติได้เก้าอี้ใหญ่อย่างกระทรวงพลังงานไปนะครับ
คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์โอ้โหนิ่งนิ่งสนิทเลยอย่างนี้นะครับ
รองนายกด้วยควบรัฐมนตรีพลังงาน
ส่วนคุณสุชาติชมกลิ่นไปไหนไปอุตสาหกรรมครับ
จากเดิมแรงงานไปอุตสาหกรรมครับ
ส่วนพักชาติไทยพัฒนาล่ะจบที่ไหนครับ
พี่ท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาเนี่ย
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ส่วนประชาชาติก็นิ่งนิ่งสนิทเหมือนกันอันนี้นะครับ

อย่างที่บอกไงว่าไม่น่าจะผิดไปจากนี้สักเท่าไหร่
ยกเว้นตำแหน่งเล็กรัฐมนตรีช่วยต่าง

เพราะว่าเพิ่งจะมีตัวแทนตัวแทนกลุ่มชาวนาใช่ไหม

บอกว่ากระทรวงเกษตรต้องเป็นของเพื่อไทย